จากตอนที่แล้วเราได้พาทุกคนไปพบกับเส้นทางค้นหากาแฟที่ใช่

ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการปลูก ดูแลกาแฟอย่างพิถีพิถันทุกขั้นตอน
เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพสูงสู่ผู้บริโภคคนไทยทั่วประเทศ
และผู้เชี่ยวชาญเรื่องกาแฟระดับประเทศ มาร่วมตัดสินสุดยอดกาแฟที่ใช่ในครั้งนี้
โดยคุณสมบัติของกาแฟแต่ละแหล่งปลูกที่ผ่านเข้ารอบมาได้นั้น
จะต้องมีความสะอาด กลิ่นหอม มีรสชาติโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์
รวมทั้งต้องมี body ที่เหมาะสมด้วย
ติดตามและร่วมรุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับ
ขอแสดงความยินดีให้กับ
คุณพงศักดิ์บางเมืองครับ

ขอแสดงความยินดีกับคุณพงศักดิ์บานเมือง

และเพราะอะไรที่ทำให้กาแฟของเขาโดดเด่นจนสามารถมัดใจคณะกรรมการทุกท่านได้
เราไปทำความรู้จักกับเจ้าของรางวัลในครั้งนี้กันเลยครับ

ตอนนั้นที่พ่อปลูกรู้สึกชอบครับก็เลยสืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
รู้สึกภูมิใจนะภูมิใจมากว่ากาแฟเติบโตสวยงาม
มองมีสีเขียวเป็นธรรมชาติของมัน
สวนกาแฟนี่หลักคือต้องริแขนงครับปราบวัชพืช
เมื่อก่อนได้น้อยครับตั้งแรกเนสเล่เข้ามาส่งเสริม
นี่มีมีได้น้ำหนักหรือสารกาแฟเพิ่มขึ้นทุกสวนแล้วก็ทุกคนครับ
ในสวนนี่ผมจะไม่ฉีดสารเคมีเลย
เลยทำให้ได้กลิ่นกาแฟที่ดีฮะตามธรรมชาติของน้ำมันดินที่นี่
ตอนเก็บครับต้องเก็บกาแฟที่มีเมล็ดที่แดงครับสุกจัด
ถึงจะได้รสชาติกาแฟที่ดีมันจะมีความหอมรสชาติมันจะนุ่ม
การทำกาแฟที่นี่ครับมีการร่วมแรงร่วมใจกันครับแลกเปลี่ยนแรงงาน
วันนี้มาช่วยของผมพรุ่งนี้ไปช่วยของคนอื่นๆต่อไป
ผมว่าได้แลกเปลี่ยนความคิดกันในในการแบ่งปันความรู้ประสบการณ์
ในการดูแลรักษาสวน การที่จะให้ผลผลิตที่ดีเพิ่มขึ้น
คนที่รักการปลูกกาแฟผลิตกาแฟให้คนกินทั่วประเทศ
มันรักอยู่ตรงนั้นแล้วมันก็มีการสืบทอดต่อกันไปเรื่อย
ในรุ่นลูกต่อไปอีกผมรู้สึกภูมิใจนะที่ว่าผมได้ผลิต
เมล็ดกาแฟดีๆให้คนทั่วประเทศได้กินและเป็นรสชาติที่ดี
ผมว่าผมภูมิใจแคนคนสุราชมากครับ
จากความมุ่งมั่นตั้งใจของพี่พงศักดิ์ที่เอาใจใส่และร่วมแรงร่วมใจ
กับชาวสวนกาแฟทุกคน ทุ่มเทดูแลกาแฟของพวกเขา
ด้วยความรักอย่างพิถีพิถันทำให้พวกเขาได้ผลผลิตเมล็ดกาแฟคุณภาพเยี่ยม
ส่งผลให้ชาวสวนกาแฟทุกคนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
มีรายได้จากกาแฟเพิ่มมากขึ้น
ชาวสวนกาแฟเนี่ยจะมาเล่าให้เราฟังอยู่เสมอเลยนะครับว่าผลผลิตเขาเพิ่มเท่าไหร่
คุณภาพของเขาเป็นเท่าไหร่ มันเป็นความภูมิใจนะครับว่างานที่เราส่งเสริมไป
เขาได้นำไปใช้แล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นจริงๆ
ให้มีผลตอบแทนที่ดีนะครับให้เกษตรกรอยู่ได้ในระยะยาว
เราคาดหวังว่าชุมชนเกษตรกรจะมีความแข็งแกร่งแข็งแรง
เราคำนึงถึง สาม ด้านหลักนะครับ ก็คือด้านของมิติด้านสังคม ด้านเศรษฐกิจ แล้วก็สิ่งแวดล้อม
สิ่งเหล่านี้ครับก็จะเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะทำให้เราได้ผลผลิตกาแฟในระยะยาว
มีความโดดเด่นเฉพาะตัว
นะครับ เพราะฉะนั้น character หรือลักษณะจำเพาะของแหล่งปลูกในแต่ละแหล่งเนี่ย
มันจะมีความแตกต่างกัน ซึ่งก็เป็นจุดดี
นะครับ
กาแฟเนี่ยพอมันมาจากแหล่งปลูกแหล่งเดียวกันปุ๊บ
มีการให้น้ำดีแค่ไหน มีการใส่ปุ๋ยไหม มีการใช้สารเคมีไหม
ซึ่งสังเกตได้จากรสชาติที่ออกมา
ถ้ามันเป็นกาแฟที่สะอาดตั้งใจผลิตแล้วเนี่ย

สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่สะท้อนตัวตน
ของความตั้งใจของเกษตรกร
ที่เขาตั้งใจผลิตกาแฟมาให้พวกเราทานครับ

ผลการคัดเลือกที่บังเอิญว่า

ไม่เคยได้คุยกันมาก่อนเลยระหว่างให้คะแนน
ปรากฏว่าให้คะแนนกาแฟตัวเดียวกัน
แล้วก็ลักษณะการเรียงแรงเหมือนกัน
เป็นทิศทางเดียวกันว่ากาแฟนี้คือกาแฟที่ใช่
ตอนที่ชิมเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเป็นกาแฟจากจังหวัดไหนแหล่งไหน

ด้วยลักษณะของรสชาติบวกกับ body แล้วเนี่ย
มันให้ความรู้สึกที่มัน smooth ครับ

กาแฟตัวเนี้ยมันมีอะไรมากกว่าแค่กาแฟโรบัสต้าทั่วไปครับ
แถมยังได้ความซับซ้อนของรสชาติบางตัวไปในทางที่ดี
เป็นกาแฟที่ทานง่ายเข้าใจง่าย
ต่อให้ไม่ใช่ไม่ใช่นักชิมกาแฟแบบผม

ตัวนี้มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาอาจจะบอกไม่ได้ครับ
แต่ว่ามันคือดีกว่าอีกตัวหนึ่งแน่นอนหรือดีกว่าตัวอื่นแน่ๆครับ
ซึ่งในกาแฟที่ได้รับการเลือกในวันนี้ครับ
ผมสัมผัสได้เลยว่ามีสิ่งนั้นอยู่ในแก้วที่ผมได้ชิม

ธรรมชาติที่โอบล้อมด้วยขุนเขาและสายหมอก
ผสานความตั้งใจของชาวสวนกาแฟทุกคนที่ทุ่มเทปลูกกาแฟด้วยใจ
จนได้รับการยอมรับจากคณะกรรมการว่า นี่คือสุดยอดเมล็ดกาแฟที่ใช่
และเหมาะสมที่จะได้รับรางวัลอันทรงเกียรติจากการประกวด
และนอกจากนั้นกิจกรรมในครั้งนี้ยังช่วยยกระดับมาตรฐานคุณภาพกาแฟที่ปลูกในประเทศไทย
เพื่อให้คนไทยทุกคนได้ดื่มกาแฟคุณภาพ และสนับสนุนผลผลิตจากคนไทยด้วยกัน
ดีใจครับ ภูมิใจครับ ที่ได้รับรางวัลเป็นกำลังใจที่ดีให้ผมที่จะเพื่อสู้ต่อพัฒนาสายพันธุ์กาแฟและกลิ่นของกาแฟให้ดี
การปลูกกาแฟต้องปลูกด้วยใจครับและจะได้ผลผลิตที่ดี
ในครั้งต่อไปเราจะพาไปดูเบื้องหลังรสชาติของกาแฟซองนี้ที่กว่าจะได้ความอร่อย กลมกล่อม หอมนุ่ม ลุ่มลึกในทุกๆแก้ว
จะต้องผ่านกรรมวิธีอย่างไรมาบ้าง รวมทั้งแรงบันดาลใจในการส่งต่อกาแฟคุณภาพให้กับคนไทยทุกคน ติดตามกันให้ได้นะครับ